ผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่ม
ไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh ไปค่ะ สวัสดีครับ
ให้เยอะ นะครับ ครับผมเอ้านะฮะครับผม หลังเคารพธงชาติกลับมาเจอกันนะฮะ
วันนี้นะครับก็มีเหตุนะครับเป็น
ท่อส่งแก๊สปตท ระเบิด
ก็เรียกว่ามีผู้เสียชีวิตล่าสุดแล้วเนี่ยนะฮะสามรายด้วยกัน
แล้วก็บาดเจ็บยี่สิบแปดรายนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีบรรยากาศสดเลย
จากทางไทยรัฐทีวีที่ไปก่อติดสถานการณ์ท่อส่งแก๊สระเบิดนะครับที่สมุทรปราการ
กับทางคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับทางคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
พาคุณผู้ชมนะครับมาดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งที่ท่อก๊าซนะครับระเบิด
บริเวณตำบลเคลงอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะครับตำบลเปรงนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เดินทางมาตรวจสอบดูที่เกิดเหตุนะครับตามจุดต่าง
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บริเวณจุดเกิดเหตุไกลๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นที่มีเพลิงมีไฟจุดขึ้นมาอยู่
คือจุดที่เกิดเหตุท่อก๊าซระเบิดขึ้น
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นใกล้ๆนั้นก็เป็นท่อก๊าซที่ชี้ฟ้าขึ้นมานะฮะ
เป็นเหตุที่มีระเบิดขึ้นตรงนั้น
แล้วก็ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมา
เกิดเพลิงลุกไหม้อีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้นะครับ
แต่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ปตทแล้วบอกว่าเป็นการไล่กลุ่มกลาสที่เหลือออกนะครับ
เพื่อความปลอดภัยซึ่งบริเวณปากท่อขณะนี้ไม่มีก๊าซออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่ายังคงมีเจ้าหน้าที่สองนายเป็นชุดดับเพลิงนะครับ
อยู่จุดเกิดเหตุเพื่อที่จะฉีดน้ำถ้าเกิดว่ามีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีก
และเมื่อสักครู่นะครับประมาณสิบนาทีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ผอถอประมาณยี่สิบนายครับ
ลงพื้นที่เข้าไปตรวจหาหลักฐานที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งรถแบ็คโฮที่จอดอยู่ตรงนั้นที่มีเพลิงไหม้อยู่
แล้วก็จุดต่างๆรอบๆทั้งหมดเพื่อเก็บหาหลักฐาน
การเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับซึ่งยังไม่ยืนยันว่า
เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ
ก็ได้มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับ
เคลียร์สายไฟที่ มีการระเบิด
แล้วก็ทำให้สายไฟต่างบริเวณนี้เสียหาย
ก็ได้มีการเคลียร์สายไฟเกือบจะหมดแล้วนะครับ
ติดตั้งสายไฟใหม่เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นซากความเสียหายทั้งบ้านนะครับ แล้วก็
ได้รับความเสียหายซึ่งหน้าสภเนี่ยหนักจริงๆนะครับ
เพลิงเนี่ยลุกไหม้ทั้งหมดแล้วก็ รถที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายไปเยอะเลยนะครับ
แล้วก็บ้านที่อยู่บริเวณจุดใกล้กับที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยคุณผู้ชม
เสียหายไปทั้งแถบ นะได้รับความเสียหายเกือบหมด
โดยความเสียหายเบื้องต้นนะครับขณะนี้ก็ได้รับการยืนยันนะครับ
บอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด ห้าสิบสอง คนนะครับ
นำส่งโรงพยาบาลบางบ่อ สิบเจ็ด คน โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ สี่ คน
โรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดคน โรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดนะครับจำนวนสี่คน
โรงพยาบาลลาดกระบัง สิบสอง คน โรงพยาบาลบ้านโพ หก คน และโรงพยาบาลบางเสาธง เก้า คนนะครับ
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามรายด้วยกันครับ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางบ่ออีกสองรายครับ
ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายนะครับก็มีบ้านอาคารเรือนทั้งหมด ยี่สิบสาม ครัวเรือน
รถ ยี่สิบสาม คัน รถจักรยานยนต์ สิบหก คัน และเครื่องจักรอื่นๆอีกประมาณ ห้า คันด้วยกันนะครับ
จากเหตุการณ์เสียชีวิตนี้สามคนทั้งหมดเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บาดเจ็บจากสะเก็ดไฟ
ส่วนทางปตทนะครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ก็มีการตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พร้อมยืนยันจะดูแลประชาชนที่รับผลกระทบอย่างเต็มที่เบื้องต้นก็มีการตัดระบบท่อก๊าซในรัศมีสิบกิโลเมตร
ส่วนไฟที่ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการไล่ก๊าซออกมา
เหตุระเบิดดังกล่าวเนี่ยเกิดจากรถแบ็คโฮที่เข้าไปตักดินใกล้กับท่อก๊าซจนทำให้เกิดประกายไฟและส่งผลให้ระเบิดขึ้นมา
นั้นทางปตท.ระบุว่ายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะครับแต่หากมีการไปตักดินจนเกิดความเสียหายจริงก๊าซเนี่ยจะลอยขึ้น แล้วก็จะไม่เกิดประกายไฟหรือระเบิดเพราะเป็นก๊าซธรรมชาติซึ่งตรงนี้ต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญของปตท.
ส่วนท่อดังกล่าวเนี่ยเป็นท่อที่มาจากบางปะกงไปวังน้อยอยุธยาครับ
ฝังที่ความลึกประมาณห้าเมตรจากพื้นดิน
ส่วนบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าทางการไฟฟ้า
ได้มีการนำเสาไฟแล้วก็มีการติดตั้งสายไฟใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันจุดบริเวณดังกล่าวยังคงปิดการจราจรอยู่
ส่วน บริเวณใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุขนาดนี้
ก็มีการเคลียร์พื้นที่ต่างๆไม่ให้สื่อมวลชน

เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยดูแลจุดเกิดเหตุต่าง
นี่ก็จะเป็นรถแบ็คโฮนะครับที่กำลังจะติดตั้ง เสาไฟทั้งหมดอยู่
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบนพื้นถนนเนี่ยเต็มไปด้วยดินหินนะฮะ
เป็นผลมาจากแรงระเบิดที่พอท่อก๊าซระเบิด
ก็ดินจำนวนมากมหาศาลเลยนะครับ
รอยกระจัดกระจายเต็มพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมด
บ้านได้รับความเสียหายประชาชนได้รับบาดเจ็บ
รถลาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมถูกไฟไหม้เป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมองไปทางวัดเปล่งนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีรถของทางกู้ภัย จำนวนมากเลยนะครับ
จอดอยู่ด้านในเพื่อรับส่งประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ตรงนี้ถือได้ว่าเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ก็เริ่มที่จะมีการทยอยเดินทางกันออกมา ส่วนจุด ตรงที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชม
สังเกตเห็นว่ายังมีเพลิงไฟเนี่ยลุกไหม้อยู่ ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ
แต่ว่ายังเป็นไฟที่ลุกไหม้แค่บางส่วนเท่านั้น เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ
ก็มีการควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ของทางปตท.เอง
ขณะเดียวกันจุดตรงนี้เป็นจุดที่มีการ เขาเรียกว่ามีการเข้ามาขุดดินต่างๆมาทำงานกันอยู่
แต่ตอนนี้เนี่ย พนักงานที่อยู่บริเวณตรงนี้คนงานที่อยู่ตรงนี้ได้ออกไปหมดแล้วเพราะว่าจะสังเกตเห็นว่า
หลังคาบ้านตรงนี้เนี่ยได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยแล้วก็กันไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ช่วงเย็นนะครับช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกา ก็ยังมีประชาชนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่ทราบข่าวก็เดินทางมากันอยู่ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนนี้ก็รถแบ็คโฮก็มา standby ตรงนี้นะครับตกค่ำแล้วไฟ จะไม่ค่อยมีหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก็จะทำงานเป็นจุดๆกันไปก็มีแค่
เพลิงรถเจ้าหน้าที่มาจอดอยู่บริเวณนี้นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่นี่นะครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตำบลเปรงตำบลเปรงครับ แน่นอนครับนี่คือรายงานสดอย่างที่บอกกันนะฮะก็มีการอพยพเตรียมตัวอพยพแล้วใช่ไหมฮะ ครับผม
ทำงานนะฮะโดยไม่ได้รับอนุญาตปรากฏว่าไปอยู่ในจุดที่เขาไม่อนุญาต แล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะ
ซึ่งทำให้ไปอยู่ตรงจุดท่อส่งแก๊สนี่แหละครับ

ก็คือมีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะสามรายนะครับ
แล้วก็รถเนี่ยเสียหายประมาณยี่สิบคัน
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีนักเรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียง
ก็ต้องหนีตายกันเยอะพอสมควรนะฮะ
วาวนะครับบริเวณหัวแล้วก็ท้ายของท่อแก๊สเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้รอให้แก๊สนั้นระบายออกไปเป็นก๊าซธรรมชาติ
ที่บอกกันไป นะฮะ อืม โอ้โหนี่ ภาพความเสียหายนะฮะ
อืม โอ้โห หนักอะ อืม ดูนี่ฮะ คือหนักเลยอะอืม นี่นะฮะ
บรรยากาศล่าสุดที่เรารายงานกันมา วันนี้ อย่างที่เมื่อวานนายกก็ออกมาพูดตอนหนึ่งทุ่มตรงเมื่อวานเราทั้งประเทศก็คงได้ดูกันหมดแล้ว ครับ ครับ
ว่าเขากำลังเตรียมที่จะยกเลิกสถานการณ์ความฉุกเฉินร้ายแรงนะฮะ
ณวันนี้มีการประกาศยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงท้องที่กรุงเทพมหานคร ครับ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาครับ
ได้เผยแพร่ประกาศเรื่องยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ฮะ
ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี อือฮึ
เนื้อหาระบุอย่างนี้ครับข้อหนึ่งให้ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
ลงวันที่สิบห้าตุลาคมและประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครฉบับสอง
ลงวันที่สิบหกตุลาคม ข้อสองบรรดาข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่ออกตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ครับ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดอันเนื่องจากได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
ตามประกาศดังกล่าวเป็นอันสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็คือวันนี้นะฮะ
เวลาเที่ยงตรง สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ขณะเดียวกันฮะที่หลายๆคนไปจับตามอง
คือมายนางสาวพัสราวรีธนกิจวิบูรณ์ผลหรือน้องมายเนี่ยนะฮะ
แก่นำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวานนี้
มายถูกจับกลุ่มตัวเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ ใช่ฮะ
ตอนนี้ก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วโดยไม่ต้องวางหลัก
ประกันไม่มีเงื่อนไขซึ่งสารพิจารณาว่าเป็นโทษเบา
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องมายเนี่ยมันเป็นนักศึกษาอยู่ที่อยู่
ระหว่างการสอบปลายภาคด้วยนะฮะก็เลยมีการปล่อยออกมา
ครับล่าสุดครับนางสาวกันนากันกันนานัทนะฮะพาทร
สืบนุกูลเนี่ยโคศกกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์
ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเปิดเผยถึงภาพรวมของ
สถานการณ์การชุมนุมที่ลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยราม
กำแหงว่ามีเหตุการณ์ประทะกันเกิดขึ้นฮะครับเป็นภาพ
ของกลุ่มแนวร่วมเทิดทูลสถาบันเข้าไปทำร้ายกลุ่มร่าง
คณะราษฎรเนี่ยฮะวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้
เห็นอีกมุมหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะมีเหตุ
อันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายโดยกลุ่ม
ดรเนี่ยใช้วาจายั่วยุหยาบคายจนทำให้อารมณ์
โหเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะแล้วก็นำมาซึ่งการทะเลาะ
วิวาสสำหรับความเข้าใจผิดในครั้งนี้คงเป็นกลุ่มแนว
เทิดทุนสถาบันก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายฮะ
ผมตรงนี้นะฮะ อืมนะด้านธรรมเนียบรัฐบาลครับวันนี้ก็ได้มี
การซักซ้อมเสมือนจริงนะฮะเพื่อว่าธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
วันนี้มีการซ้อมเอากำลังเข้ามาซ้อมสัก
เสมือนจริงเนี่ยเพื่อรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมโดยนำ
ความบกพร่องแนวป้องกันเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะนำ
มาปรับเพื่อให้มีความรัดกลุ่มกันมากขึ้นโดยการนำรถ
โดยสารขอสมกมาจอดขวางปิดถนนพิศนุโลกแบบประชิด
ไม่มีช่องว่างก่อนนำรวดหนามหีบเพลงนะฮะมาวาง
อีกชั้นหนึ่งขนาดเดียวกันวันนี้อีกหนึ่งม็อบที่หลายหลายคนจับ
ตามองนะฮะคือนายแพทย์เหรียญทองนะครับนายแพทย์เหรียญ
ทองเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่าแจ้งกิจกรรม
รวมพลังพิทักษ์ราชันเย็นนี้ณศูนย์ราชการ
นนแจ้งวัฒนะหลักสี่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาถึง
สิบแปดนาฬิกาสุภาพง่ายเรียบเร็วไม่ค้างคืนวัตถุ
ประสงค์เนี่ยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีพร้อมปกป้อง
สถาบันพระมหากษัตริย์โดยผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องแต่ง
กายด้วยชุดสีเหลืองซึ่งขนาดนี้ถ้าสมมุติเราดูทางเอ่อ
ไอจีของไทยรัฐก็ได้มีแล้วนะฮะอินสตาแกรมของไทยรัฐ
ก็ได้มีรูปรูปลงบ้างแล้วว่ามีคนเนี่ยเข้ามาเยอะรวมตัว
กัน นะฮะเดี๋ยวเราขอดูกันสักนิดนึงว่ามีเยอะน้อย
แค่ไหนเนี่ยนะครับนี่นี่วันนี้ก็มีแล้ว ซึ่งกลุ่มประชา
ชนนะฮะสวมเสื้อสีเหลืองรวมตัวบริเวณศูนย์ราชการ
แจ้งวัฒนะเนี่ยเพื่อแสดงความจงรักภักดีก็เดี๋ยวเรา
อาจจะมีภาพกันให้ดูในช่วงไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
อย่างหนึ่งที่มันเป็นมุมน่ารัก ครับเขาก็ถามว่า เฮ้ยร้านลูก
ชิ้นก็ขายดี ร้านอะไรบ้างนะเขาบอกข้าวเหนียวข้าว
เหนียวลูกชิ้นทอดขนาดอาหารค่าเขาบอกว่าเขามาเป็นเป็น

คือเป็นขนาดนั้นนี่เพราะว่ารู้เร็วมาก

เขาบอกข้าวเหนียวไก่ทอดก็ขายดีขนม

ไม้โตเกียวเนี่ยไปกันเป็นแถว
มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยไปสแตนบายกันเยอะมาก
คุณดูอันนี้คือมุมน่ารักที่มันเกิดขึ้นในม็อบฮะ
คุณดูนี่เป็นอย่างนี้ตลอดแนวเลย

เมื่อวานนี้เขาบอกว่าตอนที่เดินทางไปทำเนียบเนี่ย

ก็มี ผลไม้ก็มีเพราะว่าคนกินเจก็เยอะ

ก็มีในโซเชียลเขามีจับแบบเขาเรียกว่าจับสังเกตอะ

จะมีเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งที่แบบว่าใช้ของบริษัทนั้น

คือยี่ห้อนี้ไป อ่ายี่ห้อนี้เออตามไปได้เลย
จริงเขาแบบจับกันแล้วลูกชิ้นคือมากกว่าเดิม

แม่ค้าลูกชิ้นบอกว่าไงรู้ไหม ไม่รู้ครับ

คุณถามเห็นคุณถามเห็นคุณถามว่ารู้ไหม ผมก็บอกผมไม่รู้ ขายได้วันละ วันละสามร้อยบาทแต่พอมี วันละสามร้อย
ม็อบมาเนี่ยขายได้วันละสามพันฮะ เขาก็ถามอ้าว สิบสิบเท่าเลยอะ

โดนแกล้งไปวันหนึ่งโกรธไหม

เขาบอกส่วนเรื่องโดนแกล้งเนี่ยไม่เคืองเลย
เพราะถ้าเขาแกล้งแม่ค้าผู้ชุมนุมก็โดนแกล้งด้วย
เดี๋ยวพอหลงมาก็ต้องมาซื้อกินอยู่ดีนั่นแหละ

นะครับผมตรงนี้นะฮะ คุ้มนะ คุ้มนะคุณแม่เนาะ

แต่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มีคนแชร์เยอะที่สุดคืออะไรรู้ไหม

ก็มาถามผมเองว่าคุณรู้ ผมไม่รู้ ก็ผมก็บอกผมไม่รู้ครับ เพราะว่ามดดำเป็นคนรู้ไง
ซึ่งเขาบอกว่าขยะไม่มีเลย
อันนี้คือทำให้เห็นว่าขยะไม่มีเลยจริง

ทุกคนแบบว่ามีเก็บขยะของตัวเองไปทิ้ง

เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเลยตรงนี้นะครับ
เวลาคุณแม่จะเกิดเขาสคริปต์คุณแม่ต้องพูดไปตรงไปตรงมา
ดง เขารับ ถูก แล้วหนุ่มเป็นการแสดงอะนะ
นี่เขียนแล้ว มีคนบอกว่าบนหัวมันนั้นเอาไม้กวาดมาเลย ไม่ได้เขี่ยเอาจริง

พี่มดไงเวลาพี่มดแบบจะเข้าสคริปต์เขาจะมีการอารัมภบทนิดนึง
แต่บางทีพี่หนุ่มเขาเป็นคนซื่อเขาไม่รู้ว่าเอาคุณแม่
ใช่ ก็คุณก็ไปตัดสินใจเอาเองแล้วกันคุณดูกัญชัยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอะนึกออกป่ะ
โมงถ้าสมมุติคนมันไม่รู้ก็ต้องเลิกอ่านข่าวหนู
หนูเข้าใจไหมโถถ้าหนุ่มซื่ออะนะฉันคงใส่ชุดขาวบวชชีพราหมณ์ไม่ออกไม่สึกตลอดชีวิต
ใช่ถ้าหนุ่มเป็นคนซื่อหรือวันนั้นที่ฉันอ่านไม่ได้คือฉันฉันเนี่ยแหละอ่านปิดทองหลังพระครู
ส่งมาให้ฉันอ่านได้ยังไง เอาพี่หนุ่มเขาเป็นคนเคลียร์ไงกาวใจ

ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่านข่าวมันจะไม่รู้อะไรได้ยังไง

ชอบเป็นคนหาเรื่องผมเนี่ย
กล่าวเท็จให้ร้ายผมนะ

คุณจะโดนฟ้องหมินประมาทอีก
โอ้โหนั่งข้างฟ้องหมินอีกอะ

บอกแล้วไงทำรายการที่มันจะต้องระวังโดนแทงหลังระวังโดนแว้ง
ปกติแทงหลังก็ไม่เคยได้กลัวอยู่แล้วนึกออกป่ะ

สคริปต์จะต้องรู้ไม่รู้ปุ๊บ

ก็คือรายการอื่นต้องเตรียมน้ำแดงรายการนี้ต้องเตรียมทิงเจ

ประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนั่นเองนะฮะ
วันนี้ครับเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
เผยแพร่ข้อความการเริ่มต้นของฤดูหนาวของบ้านเราประเทศไทยครับ
โดยระบุว่าประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะฮะ
โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยนะฮะ

ถึงความสูง สามพันห้าร้อย เมตรนะครับ

หรือว่าลมตะวันออกนั่นเองนะฮะ
ส่วนลมระดับบนที่ความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไปครับ

ประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า
บริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นครับ

คงแปรปรวนโดยจะมีนะฮะฝนตกในบางช่วงนะครับ

สถานีอุตุนิยมวิทยาศรีสเกต
รายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับ

ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นนะฮะอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ทำให้จุดชมวิวผามออีแดงนะครับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
มีลมพัดแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แล้วก็ในวันหยุดยาวสามวันคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมา
สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นกันอย่างคึกคักครับผมนะฮะ

แต่คุณไปแค่ผาอะไรนะผาขาดใช่ไหม
ใจขาดที่ถ้ำนาคาเคยไปครั้งเดียวในชีวิตนั่นแหละ
เขาบอกว่ามีพบเสียนเพิ่มขึ้นพบหัวเพิ่มขึ้นจริงไหมคุณแม่

แล้ว อืม อ๋อ เขามีอ่าเขาเรียกว่าผู้ชมเขาส่งมาว่าอยากให้คุณมดดำดูให้หน่อย ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าฉันก็ไม่ดูดูฉันก็ดูไม่เป็น
อ๋อเหรอ ไหนดูที่มีรูปไหม เนี่ยเดี๋ยวดูส่ง
เดี๋ยวส่งให้เขาเพิ่งส่งมา อืมนะฮะ

ตะลึงยอดกระถิ่นวัดไอ้ไข่ฮะปีนี้ห้าสิบหกล้านบาท

แสดงว่าคนต้องประสบความสำเร็จกับไอ้ไข่เยอะ

ที่จริงที่จริงหนูว่าจะได้บุญเพิ่มขึ้นอีก
พี่หนุ่มกับพี่มดดำต้องเอาสิ่งที่แขวนที่คอออกมาประมูล

พักก่อนช่วงหน้า ตะลึงยอดกระถิ่นวัดไอ้ไข่ ครับผม เออ

ยอดกระถิ่นยอดกระถิ่น ช่วงหน้าฮะ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน แอง

พื้นรายการเราถลอกหมดแล้วไม่เปลี่ยนเหรอ

เขาบอก เต็มไปหมดแล้วถลอกหมดแล้ว

ใช่ ใช่ ใช่ไหม
หน้ายังมีตีนกานับภาษาอะไรกับพื้นที่จะมีตีนกู ถูก ถูก
ขนาดนี้ล่ะถูกไหมล่ะเอากันมาจนแบบโอ้โหตายแล้วหมอ
ทีก็เหนื่อยแล้ว แม่คุณผู้ชมก็คุณผู้ชมก็ขี้สังเกตเหลือเกิน ขี้สังเกต

สุดยอดเลยคุณนี่สุดยอด

กรณีของน้องหนูวัยสามขวบ
ก่อนหน้านี้เสียชีวิตไปแล้วก็มีร่องรอยนะฮะ
มีบาดแผลที่ลูกตาโดนต่อย

พ่อแท้ของน้องไม่เชื่อว่าน้องเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าน้องเนี่ยถ่ายราดบนที่นอน
แล้วหลังจากนั้นพ่อเลี้ยงก็พาเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ล้มไป

พยาบาลมารับไปสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะครับ

ล่าสุดเลยนะฮะล่าสุดนะครับ
แม่แท้โดนรวบด้วยแล้วนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกสมชายภูกองชนะนะครับ
ภูมิกับการที่สพกุชินาราย

ตามหมายจับนะฮะในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

หลังจากนั้นก็ควบคุมไปสอบปากคำ

ว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานต่างแล้ว

นะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีความเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่น
ก็คือแม่ของเด็กนั่นเองครับ
ที่อาจจะไปร่วมกระทำด้วย
พนักงานสอบสวนนะฮะจึงมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ยื่นสารนะฮะขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมไป
ซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับเนื่องจากพยานหลักฐานบ่งชี้นะครับว่า
น่าจะมีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยเฉพาะช่วงเช้าวันเกิดเหตุนะฮะ

คาดว่าน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรนั้น

เนี่ยนะครับก็คือตอนนี้มีการขยายผล
แล้วก็ไปจับแม่ของน้องเอ
วัยสามขวบนะแล้วน้องก็ตัวใหญ่น่ารัก

ใช่แล้วก็น้องก็แขนหักด้วย
ถูกแล้วพ่อแท้มารู้ทีหลังด้วยนะมด
หมายถึงว่ารู้แบบเสียปุ๊บเสร็จยังไม่รู้เลย

ตรงนี้นะครับตอนนี้แม่ก็โดนไปด้วยนะครับ

ไหนไอ้ไข่จะให้ฉันแต่วันเกิดเธอไม่เห็นจะให้เธอนี่ตอแหล

เพราะวันนั้นพี่ได้ยินมดบอกพี่หนุ่มวันเกิดหนูขออันนึง
จริงฉันไม่เอาฉันรู้สึกถ้ามุติย้อนเวลากลับไป

ฉันน่าจะขนมาหน้าด้านขนเหมือนกัญชัยจริงๆ

ขนาดผู้ช่วยรุดอะบอกว่าคุณแม่คุณแม่เอาไหมเอาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้มากล่องนึงกล่องแบบว่าน่ะเหรียญ
ที่เขาขายที่กะละแม ไม่ เอา เอามาเอามา
เอามาองค์เดียวก็คือเป็นองค์ที่เป็นไม้อะ

ยังอยู่มีอยู่องค์เดียวเลยนะฉันไม่เอาอะไรมาเลยว่ะ ฉันกลัวเป็นกุมารทองไงตอนนั้นถ้ารู้ว่าเอามาแล้วรวยอู้ตายฉันรวยไปนานแล้วนะเนี่ยตอนนั้นเอามาไล่ องค์นั้นองค์สีทองทอง
แจกคนยังไม่มีคนเอาเลย จริง ไม่ตอนแรกนางเอามาให้นางอุตส่าห์นางเอามาให้ ตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ค่อยไม่ค่อยดัง
รั้งแรกนางทำปากโป้งเนาะแล้วนางขนใส่รถมาโชว์เธอเอากุมารทองเลย ไม่เอาถามสิ ไม่เอา คือนางไม่คนไม่
ไม่ชอบนาง กลัว นางกลัวกุมารทอง แต่ที่บ้านอันนี้กุมารทองนะ ไม่ชอบของ อืม
ในวันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
บุญที่ทุกท่านได้ร่วมกันบริจาคในครั้งนี้
รวบรวมขั้นต้นก่อนนะครับ
บัญชีโอนเงินผ่านธนาคารทั้งหมดสิบสามล้านบาท
สิบสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทหกสิบเก้าสตางค์ ครับ
ยอดกระถิ่นจากคณะผู้บริหาร
ยอดพุ่มกระถิ่นไอ้ไข่
วัดเจดีจำนวน สิบห้าล้านเจ็ดแสน
ยอดพุ่มกระถิ่นสามัคคีจำนวน สิบเอ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท
รวมทั้งสิ้น เป็นเงิน

ให้ฉันมานั่งพูดอยู่ทำไม
ไม่เขาก็การรายงานควบคู่ไปด้วย
เหรอก็อ่านก็สคริปต์มันก็ขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย

หมื่นสองพันเจ็ดร้อย
แปดสิบสองบาทหกสิบเก้าสตางค์ อือหือสุดยอด

เห็นไหมพี่หนุ่มเขายังตอบอยู่ได้เลยคุณแม่ เป็นดอก

มันจะมีแบบดอกเบี้ยที่มันสะสม
คุณแม่ต้องตอบคนดูได้แบบนี้

เห็นไหมล่ะคุณป้าก็นั่งนับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนั่งฮะนั่งนับเงินเป็นปึกๆเลย สุด

เจ้าว่าตกใจนะ เธอเราไปวันแรกไม่ไม่มีอะไร เนาะ ไม่มี เออจริงๆดูในตอนนี้ดิ
ไม่แต่คุณแม่ตอนที่รายการเราเปิดวันแรกที่เจ้าอาวาสบอก

ผมยังไปจับมือจับไม้ กอดไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่
ผมนี่ไปกอดขาจับมือเดี๋ยวนี้คุณจะ
สมมุติฉันจะเอาไอ้ไข่แบบที่เขาให้มาองค์แรกไปถ่ายรูปด้วยเขาก็ไม่ให้ถ่ายแล้วนะ

คือทุกคนทำไม่ได้เหมือนกันพี่เพราะว่าล่าสุดชาวไปก็ไม่ถึง
ไม่มีเขาไม่ให้ เข้ากันแล้วเธอ เมื่อ ก่อน เอาตั้งไว้เนาะถ่ายรายการเรายังไปเล่นกัน เลยเนาะ อ่า เขามีแต่ องค์จำลองออกมา ไว้ ด้านนอกอืมถูกพี่เคยไปกับมดดำที่ไปบวงสรวงอะ โชคดี ใช่ โอ้แสดงว่า เราก็โชคดีนะเราได้ไป แรกๆ เราได้ไปสัมผัสได้ไปกอดนะ ผมไปรู้โอ้ผมน่ะ ผมเนี่ยนะไปฉันน่ะ โชคร้ายกว่าเธอเพราะฉันไม่ได้ขน วัตถุมงคลกลับมา หนุ่มไม่ให้ นี่ไงเดี๋ยวที่พี่หนุ่มไง
ตอนนั้นใส่ชุดทหารนะยืนอยู่นะ นี่เขาบอกว่าไอ้ไข่อะ ไม่ใช่มีไอ้ไข่นี่อันอันจริงๆนะ
ที่นครมีอีกไข่หนึ่งนะที่ก่อนไข่นี้

ชื่อจริงชื่อพะโล้หรือเปล่า ไม่ใช่ไอ้ไข่นี่คือที่จริงแล้วไอ้ไข่นี่คือคนใต้อะ
เขาเรียกเขาเรียกเขาเขาเรียกเขาเรียกไอ้ไข่เขาเรียกเด็กผู้ชายว่า
ไอ้ไข่ ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่าจริงๆอะจะมีเทวสถานอีกอันหนึ่งที่ ไข่ไข่
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกนครเนี่ยจะมีเทวสถานเธอแล้วก็มีเป็นแบบหลายหลาย
แล้วร้อยปีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนกำลังตามหาอยู่เนี่ย รู้แต่ล่าสุดเนี่ยมี
ส้มฉุนอะ อ่าใช่ มีสิส้มฉุนมีจริงๆไหม ไม่รู้แต่ประวัตินะเหมือนไข่เลย
ถูก เธออันนี้ไอ้ไข่เหมือนกัน ไม่ใช่เป็นกุมารที่อยู่ในเรื่องอันนั้นไม่ใช่เหรอคะแต่ปางก่อนใช่เหรอคะ ไม่ใช่ แต่ปางก่อนไม่มี ส้มฉุนนั้นเรื่องอีก ไม่ใช่ อันนี้อยู่ที่วัดที่ชัยนาท
ไม่ที่ ที่นางเอกอีก ยุคนึงอะละครหม่อมน้อยไง ที่ เป็นกุมารทองอะ

ส่วนไข่เนี่ยคือตามประวัติเขาบอกมาหลวงปู่ทวดถูกไหม ใช่ครับ
แล้วก็มาแวะพักที่นี่
ก็เลยบอกว่าให้ ดู อยู่ที่นี่ ดูแล วัดที่ นี่ หลังจากนั้นท่านก็ไปธุดงค์ที่อื่นไป ไปทำกิจที่อื่น อยู่ที่ นี่แหละดูแลวัดอืม เสร็จเขาบอกที่อยากจะหาประวัติไอ้ไข่เขาบอกมีไอ้ไข่ดำ
ชื่อเด็กชื่อดำแล้วก็ไปเสียชีวิตหรืออะไรอย่างนี้

เรือมะยุราเห็นไหมล่ะ อะไรคือเรือมะยุราเธอ

เรือนมะยุลา เธอไปถึงเรือนมะยุลาได้ยังไง

ไปถึงไอ้ไข่ดำไปถึงนู่นนี่แบบมันไปเรื่อย

เยี่ยวม้าพี่ ครับผมไม่เกี่ยวแล้ว ก็มันไม่มีอันไหนอันไหนไข่

เจ้าแม่เขาคากุมารไข่ดำเทวสถานเขาคา

กุมารไข่ดำ คนจะให้ฉันไปถ่ายนคร
ล็อกเก็ตกุมารไข่ดำรุ่นแรกเขาคาอำเภอศรีชน

ไม่มีประวัติหรือเปล่า สุดยอดกุมารทองอำเภอศรีชน

ก็ไม่รู้ ต้องไปเหรอคุณแม่ต้องไปไหม
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปทำบุญกระถิ่นฉันจะไปทอดกระถินอาทิตย์นี้ไง

ก็วันนั้นที่ไปถ่ายตามกระชาพาไปดูนี่แหละ
ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าพี่มดที่จริงมันมีอีกอันนึงไม่รู้จะถ่ายอะไร
ก็บอกว่าเขาบอกว่ามีไอ้ไข่ดำนะเขาบอกเออไข่ดำอยู่ไหน

ถ้ามันมีคนเล่าก็น่าถ่ายแต่มันไม่มีคนเล่าไง

แล้วเราไปแต่งแต่งเรื่องเองตำรวจก็จับสิเธอ
ไปแต่งเรื่องเองตำรวจก็จับสิอีบ้าอีพี่เช้า

ลืมรุยาเต็มเลย ขอโทษนะคะไม่ใช่แต่ปังก่อน จบเนาะ

เชิญต่อแพทย์เตือนแพทย์เตือนอะไร
คุณมุนินอภิชาติพาณิชกุลเนี่ยว่าอะไรเนี่ย
แจ้งมาในแฟนเพจข่าวใส่ไข่ว่า
เจอหินที่คาดว่าเป็นเสียญพญานาคที่ภูลังกาเนี่ยเมื่อวันที่สิบสาม
เขาบอกว่าตอนล่าสุดเนี่ยเขาเจอกันที่สี่แต่ไม่รู้ว่าที่สิบสามตุลาเจอ
เขาส่งภาพมาให้ดูแม่ขอดูภาพนะ
รู้สึกเขาจะส่งมาในไอจีว่าอืมอะไม่รู้อะ
เลยอะ อือฮึ ยังไม่ชัด ไม่ใช่อะ อันนี้ใช่เหรอ มันก็มีหินอย่าง
เยอะแยะเลยเนาะอีพี่เช้าเนาะ ใช่ใช่ต้องขึ้นเป็น

อาจจะมีการระบาดรุนแรงนะครับ
เนี่ย สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนรวมแล้วตอนนี้เนี่ย สี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่ คนนะครับ
ตายเพิ่มไปอีก หกพันห้าร้อยสามสิบสอง คน ยอดตายรวมทั้งหมดนะฮะทั่วโลกเลย
คนที่สหรัฐอเมริกาครับรุนแรงขึ้นชัดเจนฮะ
ติดเพิ่มอีกถึง ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบหก คน รวมตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ย
ติดไปแล้ว แปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยสิบสาม คน ฤดูใบไม้อ่าฤดูใบไม้ร่วงในฤดูหนาวนะครับ อ่า
อุณหภูมิเนี่ยก็จะเย็นลงนะฮะไวรัสเนี่ยจะอยู่ได้นานขึ้นครับคุณผู้ชม
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยจะรุนแรงขึ้น
ที่เห็นในประเทศตะวันตกในทวีปอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะฮะ
สำหรับเมืองไทยบ้านเรานะครับจำนวนการติดเชื้อยังไม่มากนะครับ
แต่กำลังเปิดประเทศกำลังเปิดประเทศความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นใช่แล้ว
เปิด เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเรียบร้อยที่จะเกิดระบาดซ้ำในไม่ช้านะครับ
ทางนั้นก็เตือนมาที่ต้องจับตาดูก็คือความเคลื่อนไหวของรัฐนะครับผม
การติดเชื้อถือเป็นเรื่องปกติจะยึดติดศูนย์ไม่ได้นะครับ
เมืองไทยเนี่ยยังไม่มีการระบาดซ้ำนะฮะจนต้อง ยอมจำนวนให้มันกลับมาประจำถิ่นนะครับ
สำหรับประชาชนทุกคนเนี่ยขอเรียนว่าโรคนี้ไม่ใช่หวัดธรรมดานะครับ
ยังไม่ใช่โรคประจำถิ่นแต่กำลังจะถูกทำให้เป็นโรคประจำถิ่นนั่นเอง
การติดเชื้อไม่ใช่เรื่องปกติครับทำให้ตายได้เจ็บป่วยหนักได้
ดังนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องป้องกันตัวเองอย่างเคร่งคัดนะครับผม

เคนะฮะ นี่เขาส่งมาว่าคนนี้คือส้มฉุนหรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่ นี่เอาไปเอารูปผมมาจากไอ้ละครนั้นน่ะ ไม่ใช่ ทอม
นี่พูดถึงละครนะอยากดูเรื่องนี้มากเลยตอนนี้
อยากดูหนังเรื่องสอบกฮะสอบก

ไปไลน์คุยกันใช่ไหม

นอกจากจะดูเรื่องอะไรไปไลน์คุยกันสองคนเนาะ
หรือไลน์กรุ๊ปก็มีก็ไปบอกถ้าอยากให้คนอื่นรับ

เพชรทายวงคำเหลาเนี่ยโพสต์รูปสามขีด

นานาต่อมาทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาชี้แจงว่า
ล่าสุดตัวพี่หม่ำเองเขาไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอ?

พี่หม่ำเป็นดาราที่ไม่พกโทรศัพท์

จะมีคนข้างเขาคอยดูแล

ขนาดโทรศัพท์ตามเขาอะยังไม่ได้เลย

วันนี้มางานเขาบอกให้ปักหมุด
ผมยังงงเลยอะไรคือปักหมุด
คือแกไม่รู้ไลน์เลยแกก็ไม่เล่น

แล้วก็ครอบครัวเขาพร้อมฝากบอกคุณปอว่า

บางทีคนที่เขาถูกกระทำเขาก็รู้สึก

ก็คือของภรรยาผมที่เห็นในคลิปในนั้นนั่นคือผมกับภรรยาผมเป็นคนลง คนคนเดียวครับคนคนเดียวครับ คนไหนฮะ
แล้วมันก็เลยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาสนุกแต่ถ้าเห็นว่าเพื่อนว่ามันเขาปิดไป

ถูกกระทำบางทีคนถูกกระทำเนี่ย

แต่ผมแบบผมไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรหรอกคนพี่ก็อยากจะสนุกก็ได้
แต่ถ้าเกิดเลยไปมันก็ไม่ไหวบางทีครอบครัวผมเขาก็ไม่กล้าออกไปไหน
กลัวโดนคำถามว่าเฮ้ยพ่อมึงเป็นอย่างนั้นเหรอพ่อมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละ ก็คือพี่หม่ำก็พูดนี่นะฮะ อืม ตามนั้นฮะ
อย่างที่บอกนานนานที่แกจะออกมาสัมภาษณ์สักทีเนาะ ครับผม เมื่อกี้มีคนถามเข้ามา
บอกซอบกคือซีรีส์เหรอไม่ใช่เป็นหนังนะเป็นหนังยังไม่เข้าเลยเร็วนี้

วันหนึ่งเธอจะเป็นตุ๊ดเธอจำคำฉันไว้นะ

จนทุกวันนี้เธอนั่งพูดถึงเรื่องซีรีส์ซีรีส์เกาหลีแล้ว
เธอไม่พูดถึงเรื่องนางเอกเลย

เป็นพิธีกรใหม่สมัยก่อนกูก็ยังไม่ดังวะ

ครัว นัดบ่ายสองไปบ่ายโมง ห้าโมงเย็นกูยังไม่ได้หนุ่มยังไม่มา
เลยว่ะ ไม่มา ไม่มาแองจี้หนุ่มไม่มา คือโอมันเป็นคนตอนนั้นโอมก็ยังไม่มีลูกไม่มีผัวเนาะ เออ ฉันก็แบบโอเคเพราะเราก็เป็นรุ่นน้อง สักพักไม่ไหวไงหนุ่มอยู่ ไหนไม่ รับพี่ทำงานอยู่อ๋อโอเคคงทำงานอยู่ ทำงานอะไรจัดรายการเหมือนมดดำนั่นแหละพี่ก็เป็นดีเจ โอ้จริงเหรอ งานเยอะตอนนั้น อ่าอ่า อ่า อืมอ่า อ่าฮะอืม คือฉันกับเธอเนี่ยมันคือเจ้ากรรมนายเวรแล้วจนแก่จนเฒ่าอายุปูนนี้ก็ยังต้องมานั่งทำงานด้วยกันอยู่อย่างนี้
มันคือมืออาชีพทั้งคู่ มือมืออาชีพทั้งคู่ไง
แบบมันไม่ใช่มืออาชีพทั้งคู่ผ่านไปเป็นสิบปีก็ยังต้องนั่งกันอยู่อย่างนี้
นี่แหละคู่นี้แหละไม่มีคู่ไหนแล้วใช่สุดแล้ว
ตอนแรกชีวิตก็เขวตอนขาดจากอีกฤษ นึกออกปะเออ อ่า นี่ไง
โอ้โหเจออีกิจว่าเลวแล้วเจอนุ่มเลวกว่า

น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากนะ โอ้ตาย
กลัวว่าหนุ่มฉันทำงานกับพิธีกรมา
จะทำงานกับแบบพิธีกรสุริวิพาเออไม่

สุดหวานนะฮะยืนจูบดูดดื่มนะครับเจนี่นะฮะ
ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกนะฮะแม้จะแต่งงานกันแล้วนะครับ
แต่ก็ความหวานของเจนนี่กับมิกกี้ก็ไม่เคยลดลงเลยครับ
เพราะว่ามักจะมีโมเมนต์น่ารัก ถึงขั้นไอเลย
มาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่ตลอดนะครับ เออ
โดยภาพที่เห็นนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยยืนจูบกันอย่างโรแมนติก
ท่ามกลางพลุที่กำลังจุดอย่างสวย พลุครับ ข้างหลังนั่นพลุนะฮะ
ไม่ใช่ผีโพงนะ โพงเออผีโพงเขามีข่าวเจอผีโพง ผีโพงไง
ที่คนเลี้ยงไว้แล้วมันหลุดออกมาเหรอเธอ เขาเลี้ยงกันไว้ยังไงแล้วมันหลุด ก็ใช่ไง
เขาบอกเหมือนกระสืออะพี่ ไม่กระสือมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างงี้
แต่ถ้าเกิดผีโพงมันจะเป็นแสงที่ติดอยู่แล้วเป็นประกายอยู่ข้าง
บอกมีคนเลี้ยงนางไว้ ภาคภูมิจะเล่าไหม เออ แล้วเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงยังไงรู้ไหม
ยังไง เขาเลี้ยงคือเขาจะเอาตับตลับยาหม่องเนี่ยเอามาแล้วก็เปิดออกเสร็จปุ๊บเป็นตลับเสร็จ
ข้างในเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นหนอนขาวให้กินเหรอเออไม่ไม่ตัวหนอนน่ะคือผีโพง
ลักษณะเป็นผู้ว่านเป็นอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเนี่ยพอสักพักนึงเนี่ยเขาจะบริกรรมคาถาแล้ว
เจ้าหนอนหรือไอ้พวกอย่างนี้มันจะกลายเป็นเหมือนเป็นน้ำมัน อยู่ในนั้น
แล้วเวลาที่เอาอาหารให้กินเนี่ยเขาจะเอาเป็นทองคำเปลวเอาเป็นเข็มแหลมเนี่ย
หรือไม่ก็เป็นทองอย่างเงี้แล้วก็ม้วนเอาแล้วก็ใส่ไปแล้วเข็มมันจะละลาย
แล้วเลี้ยงที่ไหนกันอะ แล้วเขาเลี้ยงไว้เพื่ออะไร ก็เลี้ยงอยู่ในตลับเนี่ยแหละ
ก็คือป้องกันตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะเหมือนแบบคอยช่วยเราอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแล้วมันหลุดออกมาเหรอเธอ
ก็ถ้าเกิดว่าคนที่เลี้ยงเนี่ยไปเลี้ยงเขาไม่ดีทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะออกมาหากินเพราะมันหิว เขาว่าอย่างนั้น อืมไม่ดูแล เขากินทองคำเปลวไง
ทองคำเปลวกินพอถ้าเขาออกมาฉันก็จะไปกินกบกินเขียดกินอย่างเงี้
เขาบอกว่าถ้าไปเจอเด็กที่อยู่ในท้องมันก็จะวิ่งเข้าไปกินเด็ก
จะทำให้เด็กในท้องตายอะไรแบบนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลน่ะ
โบราณโบราณเขาบอกอย่าง อันนี้ของของคนชาวชาวชาวจังหวัดอะไรพี่
อันนี้รู้สึกว่าที่สุรินทร์ เขาเจอที่สุรินทร์ สุรินทร์เกิดขึ้น
วันนี้ดูข่าวอยู่เขาบอกเขาเลี้ยงไว้แล้วมันหลุดออกมา
เอาเหรอ อืม เออ เอาไอ้ ถ้าหลุดยังไงคุณแม่
จะเป็นสีแดงสีเขียวอะไรอย่างนี้นะ เห็นไหมพี่หนุ่มยังตอบ
คือสาเหตุที่หลุดคือเขาไม่ดูแลเหรอพี่หนุ่ม

มันมันมันจะดันตลับออกมา

เขาว่างั้นจะดับดันฝาฝาตลับออกมา

แต่ถ้าจะถามว่ามันดันด้วยมือหรือมันแขน
ผมคงตอบไม่ได้เพราะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันมีสติพอคงไม่ถามคำถามอย่างนั้น

คุณน็อตวรลิศนะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับ
ตนเองนั้นถูกแฮ็กเฟซบุ๊กนะครับ

ไลน์ก็โดนนะ โอ้โหเนี่ยนะฮะ เออเออเออเนี่ยนะครับ ไลน์ก็โดนด้วย โดนหมดเลย โดนหมดเลย

อันนี้คือประกาศแจ้งมาว่าอย่าไปเชื่อนะฮะ
พรุ่งนี้วันศุกร์เจอกันหลังครบทรงชาติ

สรุปเขาบอกว่าสตึกอยู่ที่บุรีราม
อยู่บุรีรำเมื่อกี้น้องเขาส่งมาบอกแล้วอยู่ไม่ใช่สุรินทร์

สุรินทร์ โอเค นะครับผมเคลียร์ สบก

กอม กงอยู่

มนุษย์โคลนนิ่งอ่าพักโบกอม นี่ชื่อเกาหลีคอยทยอยชอย

ไม่เดี๋ยวจะไปดูจิ้งจอก